วันนี้ลงพื้นที่ไปนครสวรรค์นะฮะ

ไปดูเรื่องการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำและการเกษตร

บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกเนี่ย
จะดูแลเรื่องการบริหารทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

เครื่องที่จะไปเฮลิคอปเตอร์ตอนแรกเนี่ยมีปัญหานะฮะ
ต้องเปลี่ยนลำใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัย
ลาช้าไปชั่วโมงนึงแต่ก็ไปถึงนะฮะ
ไปถึงก็ทักทายประชาชนนะครับ
ไปดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
ในพื้นที่บึงบรเพชร
นี่นะฮะ บึงบรเพ
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับติดตามการบริหารจัดการน้ำสี่แควโมเดล มีเซลล์
กับชาวบ้านที่มารอต้อนรับด้วย อ่านี่นะฮะ
ก็มี กำนันดำนะฮะกำนันดำเนี่ย
ห้อยพระดงแม่นางเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประจำอำเภอบรรพฤษภิษัยที่เก่าแก่เกือบ สามพัน ปี
เตรียมมามอบให้กับนายกด้วย
แต่นายกบอกนี่โอ้โหนี่เห็นไหมจะมามอบให้
นายกบอกรับไม่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมพร้อมรับการเลือกตั้ง

ใช่ค่ะ อ่านี่นะฮะก็ทักทายกับกลุ่มแม่บ้านนะครับ
ก็มีคนถามเยอะเลยบอกท่านนายกวันนี้นั่งรถทะเบียนอะไรมา
ไม่รู้ แล้วเลยเอาเปิดให้เขาเห็นนะนั่งคันนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมแม้ทุกคน ไปตามหมดทุกคันเนี่ยไม่ไหวแล้ว อ่า นายกบอกให้ไปดูเอาเองนะ นี่อ้าวก็ไปดูกันเอาเองนะฮะ แต่บิ๊กตู่ก็บอกแล้วโอ้ยรถบางทีไป ค่ะ
ไปงานราชการอะไรต่างๆนานาก็นั่งหลายคันเหลือเกิน ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะบนเวทีที่พูดคุยกับชาวบ้านเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยพลเอกประยุทธ์นะครับ ก็ได้พูดถึงการดูแลเรื่องน้ำให้กับประชาชนบอกว่าตัวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนายก ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ
เป็นคนตั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสธนช.
เพื่อมาบูรการบูรณาการเรื่องน้ำนะครับแล้วก็มอบหมายให้
รองนายกก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบิ๊กป้อมเนี่ย
เป็นผู้กำกับดูแลแต่เวลาจะขออนุมัติเรื่องอะไรตัดสินใจ
เรื่องอะไรเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยก็ต้องขึ้นมาถึงนายกให้เป็น

ทั้งหมดต้องขึ้นมาที่ผมเข้าใจไหมเพราะผมเป็นคนอนุมัติ อ่านี่เข้าใจไหม

ไม่แต่ว่าตามขั้นตอนมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหมคะ

นายกไม่อนุมัติมันก็ดำเนินการไม่ได้อยู่แล้วไหมคะ?

เผื่อเวลามีใครมาคุยเรื่องน้องเรื่องน้ำบริหารจัดการน้ำ

โดยงานเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
จากนั้นก็ไปโรงพยาบาลบึงนารางนะครับ
ที่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะฮะ

นี่เปลี่ยนอีกคันนึงอีกแล้วเห็นไหมฮะ

ถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้นะครับ
นายกก็นี่ฮะก็พบปะประชาชนนะครับ

แม่หลับตาพริ้มเลย
นายกอุ้มนะฮะ

ไปดูพลเอกประวิทย์กันหน่อยใช่ค่ะ

จิรวงศ์และพลเอกวิทย์เทพหัสดิน

และพักก็จะไม่ตั้งใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะคะ
เพราะว่าแต่ละคนเขามีความสามารถกันคนละด้าน
ส่วนนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณที่เคยประกาศว่าจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ย

เอาใครพูดคุณก็ต้องไปถามคนนั้นเอา

คุณก็ต้องไปถามคุณมิ่งขวัญไงมาถามอะไรผมอะ
วันแถลงเปิดตัวเข้ามาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม

ส่วนกระแสการตอบรับจากการลงพื้นที่นะคะบิ๊กป้อมบอกว่า
ไปที่ไหนก็มีคนต้อนรับทั้งนั้นแหละ

นี่ไงคือคนอะทักว่าหลังอะ
ตอนไปตรุษจีนเยาวราชนั่นก็ใส่กุชชี่

ช่วงเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรยังไงหรือเปล่า
ท่านบอกเอ้ยแต่งอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว

อืม
มีคนต้อนรับทั้งนั้นนะมีคนจะขอถ่ายรูปทั้งนั้น
ผมก็ใส่อยู่อย่างนั้นผมใส่อยู่นานแล้วนะครับ
ไม่ใช่กลยุทธ์นะครับไม่ใช่อย่างนี้อยู่แล้ว

นี่ใส่อย่างนี้อยู่แล้วค่ะต่อไปอย่าเรียกเขาลุงนะ

ก็โฮมคัมมิ่งอะค่ะเปรียบเทียบเลยบอกว่า
เป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีก็เลยคุยกันได้ไม่ยาก
เพราะพวกเขาเองก็เป็นคนที่ริเริ่มผลักดันนโยบาย
ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชารัฐสวัสดิการอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ได้กลับมาก็ถือว่าจะได้มาเดินหน้ากันต่อ

แต่ก็จะมีผู้สารต่อพักสร้างอนาคตไทย

หลังจากนี้เชื่อว่าจะมีคนอื่นทยอยตามมาอีก
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เคยประกาศจับมือกับพักไทยสร้างไทยเนี่ย
สรุปว่าคุยในรายละเอียดมันไม่ลงตัวค่ะ

ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

เขาอาจจะจับมือกันกับพลังประชารัฐไหมพี่อุ๋ย

แต่ว่าก่อนหน้านี้ทางสร้างอนาคตไทยของคุณอุตมะใช่ไหม

งานล่าสุดนะครับพลังประชารัฐจัดงานระดมทุน
ภายใต้ชื่อพลังประชารัฐใจบันดาลแรง
นี่ฮะที่ห้องบางกอก

งานระดมทุนในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ
จัดครั้งแรกเมื่อปีหกสองนะครับ
รอบนี้ขายโต๊ะจีนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโต๊ะนะฮะโต๊ะละสามล้านบาทนะครับ
ทำให้วันนี้มีผู้ซื้อโต๊ะจีนเข้ามาเนี่ยงานระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐ
คาดว่าได้เงินเข้าพักไม่ต่ำกว่าห้าร้อยสิบล้านบาทเมนูก็เยอะแยะมากมายนะฮะ
ของดีแต่ละพื้นที่นะครับที่อยู่บนโต๊ะจีนวันนี้นะฮะ
นี่ตามเมนูนี่เลย ท่านผู้ชมก็ลองดูเอานะฮะ เยอะแยะหลายอย่างนะครับ
ค่ะ พลเอกประวิทย์หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐขึ้นกล่าวปาฐกถา
เปิดใจบนเวที โดยมีพิธีกรเนี่ยมาถามตอบ ในเรื่องต่าง
เรื่องสามปก็ถามนะฮะ บิ๊กป้อมบอกไม่มีอะไรที่แยกจากกันได้
สำหรับความเป็นพี่น้องของสามป บิ๊กป้อม บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์
แล้วก็บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา นี่ฮะ
ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยแม้จะไปคนละทาง
แต่มันก็เป็นการแยกกันเฉพาะการเมืองเพราะการเมืองอาจเห็นไม่เหมือนกันได้
แต่พี่น้องยังไงก็แยกจากกันไม่ได้ พิธีกรก็ถามว่าวันนี้ถือว่าพร้อมไหม
สำหรับการจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยพร้อมแล้วใช่ไหม
พลเอกประวิทย์บอกว่าถ้าถามว่าผมพร้อมไหมผมก็ต้องพร้อม